สวัสดีครับ มาติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจกับผมทัศนัยโค้ดทองนะครับ
สดจากสำนักงานกสทชนะครับวันนี้ก็เข้ามาสู่วันที่สามของการประมูลแล้ว
คุณผู้ชมครับต้องคงต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับว่าการประมูลในครั้งนี้ถือว่าเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมโทรคมนาคมของไทยเป็นหน้าใหม่ขึ้นมาครับ
เนื่องจากว่าการประมูลนั้นทะลุขึ้นไปที่กว่าหนึ่งแสนล้านบาทเข้าไปแล้วนะครับ
ซึ่งทำลายครั้งที่ผ่านมาที่ประมูลไปกว่า แปดหมื่น ล้านบาทนะครับ
ซึ่งตอนนี้ยังคงมีการชิงไหวชิงพลิบในการเคาะราคาการประมูลเพื่อแย่งใบอนุญาตไปอยู่
ยังไม่มีใครยอมใช้สิทธิ์เวฟเวอร์นะครับ
และหลังจากนี้ยังไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าเหตุการณ์จะจบลงอย่างไร

พาคุณผู้ชมมาดูการประมูลรอบล่าสุดที่เพิ่งจบไป
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับที่รอบที่หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับ
โดยใบอนุญาตที่หนึ่งมีผู้ยื่นเคาะราคามาหนึ่งรายนะครับ
โดยอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดร้อยหกสิบ ล้านบาท
ส่วนใบอนุญาตที่สองมีเคาะราคามาสองรายครับ
ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
รวมตอนนี้ หนึ่งแสนสามพันสามร้อยสามสิบ ล้านบาทแล้วนะครับ
เราไปชมภาพวินาทีรอบที่ หนึ่งร้อยสิบสาม กันหน่อยครับ
ที่เห็นไปนั้นเป็นภาพวินาทีการประมูลที่รอบหนึ่งร้อยสิบสามนะครับ
ที่ทำสถิติมูลค่าของการประมูลรอบล่าสุดนะครับ
ทะลุแสนล้านบาทครับ
นี่นะครับเป็นภาพวินาทีที่ทุกคนก็จับตามองแล้วก็ทะลุหนึ่งแสนล้านบาทไปแล้ว
ทำลายสถิติของครั้งที่ผ่านมาครับ
ทำให้บรรดาคณะกรรมการกศธชพร้อมด้วยสื่อมวลชนส่งเสียงเฮ
ที่จะมีเงินเข้ารัฐแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนล้านบาท
แต่ว่าประธานกรคก็ยังคงเชื่อว่า
ราคาของการประมูลรอบนี้จะไม่ทุบสถิติโลกที่ใบละ หกหมื่นแปดพันเก้าสิบเก้า ล้านบาท
เพราะผู้เข้าประมูลน่าจะคิดหนักหน่อยครับ
น่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัว

ในค่าเฉลี่ยของโลกมันสูงสุดเท่านี้นะ

ก็เลยน่าจะเป็นตัวเลขที่เขาดูอยู่เหมือนกัน
ก็เลยมองว่ามันก็เป็นตัวเลขที่เขาต้องตัดสินใจ

อาจจะต้องตัดใจหยุดในตรงนั้นมาก
จะทำรายได้เข้ารัฐเกือบ สองแสนล้านบาทนะครับ
ทั้งสองใบอนุญาตทำรายได้รวม แปดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
ซึ่งการประมูลคลื่นความถี่ด้านธุรกรรมนาคมสองครั้ง
น่าจะส่งผลต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า สี่แสนล้านบาท
เพราะทุกรายที่เข้าประมูลมีผู้ถือหุ้นเป็นชาวต่างชาติ
และยังสะท้อนให้เห็นว่ามั่นใจว่าจะลงทุนในบ้านเราครับ วันนี้นะครับโอเปอเรเตอร์ทั้งสี่ค่ายนะครับ
มีนักลงทุนต่างประเทศทุกค่ายที่ถือหุ้นอยู่นะครับ วันนี้ประเทศไทยเรายังสดใสนะครับ ประเทศไทยเรายังสดใส ผมเรียนนะครับว่านักลงทุนต่างประเทศยังมาลงทุนกับเรา แสดงถึงว่ารัฐบาลมี
ความมั่นคงนะครับในการที่นักลงทุนยังมาลงในขณะนี้นะครับ กสทช.จะไม่สามารถคาดเดาได้เลยนะครับ

ซึ่งมีความสำคัญต่อการประกอบกิจการธุรกรรมนาคม
เพื่อให้เพียงพอต่อการใช้งานในอนาคต
จึงเห็นภาพการแข่งขันที่รุนแรงที่บอกว่าเป็นการประมูลแบบเลือดสาดในครั้งนี้ครับ